ในช่วงก่อนที่จะถึงวันมาคบูชา
หลายที่เขาก็มีการจัดงานกันนะคะ

เขาจะมีการจัดงานนามัศกาลพระบรมธาตุนาดูล
จัดยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่มีนาคมเลยนะคะ
และที่สำคัญงานเปิดที่นี่เนี่ย
มีนางเอกมาร่วมงานด้วย
แต่ว่าจะเป็นใครไหนไปดูหน้าค่าตากันหน่อยค่ะ ครับ

เป็นบรรยากาศขบวนแห่งานนามัศกาลพระบรมธาตุนาดูนนะคะ
จัดขึ้นจนถึงวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ในช่วงสัปดาห์มาคบูชานั่นเอง
เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณี
ภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น
สนับสนุนการท่องเที่ยวภายในจังหวัดมหาสารคามนะคะ

เราจะเห็นว่างานมันยิ่งใหญ่อลังการ
และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมงานได้มากมายเลยนะคะ
มีกิจกรรมให้น้องหนูได้เล่นกันด้วยเมื่อสักครู่นี้
เป็นการละเล่นแบบพื้นบ้านก็มี
ซึ่งสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเลยเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งอย่างก็คือการรำถวายพระบรมธาตุนาดูล
ที่ปีนี้นะคะมีนางเอกสาวสวยคนดังนี่

มาร่วมร่ายรำด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งสาวอารมณ์ดีเดี๋ยวค่อยดูกันไป

คือคุณตุ๊กกี้สุดารัฐนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นสาวอีสานอยู่แล้วไง

เป็นการรำถวายในชุดการแสดง
รำจำปาศรีนาตการค่ะ
ดูบรรยากาศการรำเต็มของน้องแต้วกับพี่ตุ๊กกันหน่อย
พี่ตุ๊กกี้นะคะสองต่อ
คนชื่อต่อเต่านี่เก่งเนาะ ครับ

คุณจะรวมถึงคนที่ชื่อตองด้วยหรือเปล่าฮะ ใช่ค่ะ

น้องแต้วสวยค่ะคุณ นี่ ครับ

คือตั้งแต่ว่าเธอมาเล่นละคร

เธอก็ได้พิสูจนฝีไม้ลายมือได้มากขึ้นนะ

เพราะว่าแต้วไม่ได้เป็นเด็กที่เคยเรียนลำเธอบอกว่า
เธอไม่ได้เรียนรำแต่เธอมีความพยายาม

คุณตุ๊กกี้เขาเป็นเด็กวิรัยนัตตสินอยู่แล้ว

ก็จะไปร่วมงานรำต่างตามที่เธอแบบว่าสะดวก

อย่าลืมไปเที่ยวชมแล้วก็ไปสักการะขอพร

ยาวไปจนถึงสี่มีนาเลยแหละอย่างที่บอกไป
โดยในวันที่หนึ่งมีนาคมซึ่งตรงกับวันมาคบูชา
ยามเช้าเขาจะมีการจัดพิธีทำบุญตักบาท
วันมาคบูชาและสู่ขวัญกุ้มข้าวใหญ่
และช่วงเย็นนะคะเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
จะมีการจัดพิธีเวียนเทียนวันมาคบูชา
ใครสะดวกก็ไปร่วมงานกันได้ที่นี่
เขาจัดยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีเลยจ้า

เพราะว่าจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่

ใช่แล้วค่ะตั้งแต่วันนี้ยาวไป
ใครมีเวลาช่วงว่างก็สามารถไปไหว้ไปทำบุญกันได้ ใช่
ที่มหาสารคามถ้าใครไปก็ต้องไปแวะนามัศกาลพระธาตุนาดูนนี่แหละนะคะ